ทีนี้ดูเรื่องของนายเพนกวินพริชชิวารักษ์กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยคุมตัวเข้าเรือนจำแล้วก็มีข่าวออกมาแจ้งเรื่องการติดโควิดใช่ไหม
ทีนี้หลายคนก็เป็นห่วงแล้วล่าสุดนะคะรุ้งปนัสยามีการอัปเดตอาการบอกว่าตอนนี้
อาการของเพนกวินเนี่ยน่าเป็นห่วง ปอดเริ่มมีฝ้านะคุณ อาการหนักฮะ
แล้วรุ้งก็บอกด้วยว่าหมอน่ะจัดยาให้ผิด เรื่องนี้ค่ะนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล
ก็มีการทวิตข้อความนะคะอัปเดตอาการของเพนกวินพริษฐ์ที่ถูกคุมตัวเข้าเรือนจำ
แล้วก็ต่อมาทราบว่าติดเชื้อโควิดเนี่ยโดยในทวิตเนี่ยนะคะรุ้งบอกว่า
อาการของเพนกวินน่าเป็นห่วงมากในห้องที่เพนกวินอยู่เนี่ย
มีสภาพแออัดอยู่กัน สี่สิบสาม คน หมอจัดยาให้ผิด
ไม่มีเสื้อผ้าให้เปลี่ยนคนไข้ต้องทำแผลให้กวิ้นเอง
แถมยุงเยอะมากมากแต่ไม่มียากันยุงและนิวหมายถึง
นายสิริชัยนาถึงเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้กินข้าวมาสี่วันแล้ว
เข้าใจว่าสภาพจิตใจคงแย่มากแล้วแฮชแท็กปล่อยเพื่อนเรา
ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความ
เป็นการสนทนากับบุคคลหนึ่งผ่านทางแอป แล้วมันมีใจความ
บอกว่าเอ็กซาเรย์ปอดมีฝ้าไอคลั่นเนื้อคลั่นตัว
มีการขอออกซิเจนเพิ่มเข็มที่แขนมีปัญหาเลือดไหล
ก็ให้คนไข้ด้วยกันช่วยทำแผลเพนกวินบอกว่า
ถ้าติดเชื้อในกระแสเลือดทำไงขอยาแก้หอบ
ก็จัดยาผิดมาให้กินดีนะจำยาที่เคยกินได้
ถ้าเป็นยาฉีดอาจตายไปแล้วหรือถ้าให้ยารักษาโรคโควิดผิด
เราก็ไม่รู้ใส่เสื้อตัวเดิมมาสามวันไม่มีให้เปลี่ยน
ยุงในห้องเยอะมากนอนตบทั้งคืน ถ้าเป็นไข้เลือดออกอีกครั้ง
ตายแน่อันนี้คือเป็นข้อความที่รุ้งมีการทวีตนะคะ
ก็คือสะท้อนเรื่องของการดูแลรักษานะสำหรับผู้ที่ถูกคุมขังนะครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมจำได้ไหมก่อนหน้านี้เนี่ย
ทางกรมราชธรรมเองก็มีการออกมาระบุถึงอาการของเพนกวิน
บอกว่าไม่มีไข้หายใจปกติเจ็บคอลดลง
แล้วก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ปกติสัญญาณชีพ
รวมถึงค่าออกซิเจนอยู่ในเกณฑ์ปกติทีนี้แพทย์ก็รักษา
ด้วยการให้ยาฟาวิพิราเวียร่วมกับยาพ่นโรคประจำตัว
แล้วก็ยารักษาตามอาการทีนี้พอหลังจากที่รุ้งปนัสยามีการทวีตข้อความมาแบบนี้
อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องรอฟังคำชี้แจงจากทางกรมราชทัณฑ์อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ครับ